เรามาตามความคืบหน้าของคดีการจับกลุ่มแก๊งพรานบรรดาศักดิ
ที่เข้าไปล่าสัตว์ป่าในเขตพื้นที่ป่าทุ่งใหญ่นเรสวนนะครับ
วันนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัฐรัชกัญญาสุริวัฒนาพันนวดี
โพสต์ข้อความประธานกำลังใจให้กับนายวิเชียนชินวงศ์
หัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรสวนด้านตะวันตก
ที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างตรงไปตรงมา
ขณะที่ทางคดีนั้นตำรวจมั่นใจในพยานหลักฐาน
จะสามารถเอาผิดกับกลุ่มพรานบรรดาศักดิ์กลุ่มนี้ได้
ไปเจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ

เป็นข้อความที่ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัฐราชกัญญาสิริวัฒนาพันวดี
ส่งโพสต์ข้อความประธานกำลังใจ
โดยทรงแสดงความคิดเห็นผ่านอินสตาแกรมไทยรัฐ
ใต้โพสต์ซึ่งเป็นคลิปที่นายวิเชียนชินวงศ์
หัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นะเรสวนด้านตะวันตก
กล่าวถึงการทำงานที่ตรงไปตรงมาไม่มีอะไรที่ต้องกังวล
หลังนำทีมเข้าจับกลุ่มนายเปรมชัยกรณสูตร
แม้ว่าเป็นเพียงข้อความสั้น
แต่ทำให้หัวใจของข้าราชการคนนี้พองโต
มุ่งมั่นที่จะปกป้องผืนป่าของแผ่นดินอย่างสุดความสามารถ
ตามที่ตั้งปณิธานไว้

แล้วก็เหมือน น้ำทิพย์นะครับที่ชะโลมยอดย่า
ให้มีความสดชื่นแล้วก็มีพลังมีเรี่ยวแรง
ในการทำงานเพื่อรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสัตว์ป่าต่อไปครับผม
ทำดีที่สุดตามตามที่เราได้รับมอบหมายแล้วก็
ไม่ทำให้พระองค์ท่านทรงผิดหวังครับผม
พร้อมกันนี้หัวหน้าวิเชียนได้ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้
แต่ยืนยันว่าการปฏิบัติงานครั้งนี้
มีทีมงานอีกกว่า สองร้อย ชีวิตที่ช่วยปกป้องผืนป่าไว้
ส่วนการเดินหน้าทวงคืนความยุติธรรมให้กับหนึ่งชีวิตที่สูญเสียไป
ด้วยการเข้าร่วมประชุมรายงานเหตุการณ์ทั้งหมด
ให้กับคณะกรรมการสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าแห่งชาติวาระพิเศษ
เรื่องสถานการณ์ลักลอบเข้าไปตั้งแคมป์และล่าสัตว์ป่าในพื้นที่ห่วงห้าม
โดยมีพลเอกสุรศักดิ์กาญจนรัฐ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นประธาน
โดยที่ประชุมสั่งตั้งคณะกรรมการดูแลเรื่องนี้
โดยมีอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์

ซึ่งพนักงานสอบสวนได้แจ้งเก้าข้อหากับนายเปรมชัยและพวก
พร้อมสั่งให้เจ้าหน้าที่หาหลักฐานเพิ่มเติม
เพื่อดำเนินคดีอย่างจริงจัง
และเชื่อมั่นว่าพยานหลักฐานที่มี

สามารถดำเนินคดีถึงที่สุดได้แน่นอน

เพื่อให้หลุดพ้นจากการถูกจับกลุ่มด้วยการต่อรอง
หัวหน้าวิเชียนยอมรับว่าเป็นเรื่องปกติ
พร้อมยืนยันว่าเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นะเรสวนด้านตะวันตก

จากนายเปรมชัยแม้แต่บาทเดียว
ซึ่งยึดมั่นในการทำหน้าที่ตามกฎหมาย
และไม่เกรงกลัวว่าจะถูกย้ายออกจากพื้นที่
จึงเข้าพบพลตำรวจเอกศีวรารังศรีพรามนกุล
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
และพนักงานสอบสวนทองผาภูมิ
กองบังคับการตำรวจปราบรามการกระทำความผิด
ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
เพื่อสอบปากคำเรื่องคลิปเสียง
เจรจาต่อรองจากกลุ่มผู้ต้องหา
โดยเชื่อว่าการปล่อยคลิปเสียงออกมา
เพื่อต้องการลดความน่าเชื่อถือของเจ้าหน้าที่ที่ทำงาน
คลิปเสียงนั้นผมผมฟังแล้วนะครับก็
ก็คงต้องไปไปเช็คนะครับว่ามันเป็นเสียงของใครนะครับ

หรือว่าเป็นการเป็น จัด ฉากขึ้นมา
ผมมองว่ามันเป็นการปล่อยมาเพื่อดิสเครดิตเจ้าหน้าที่มากกว่า

นายชัยวัดลิ้มลิขิตอักษรหัวหน้าชุดเฉพาะกิจพญาเสือ
กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
เปิดเผยว่าคลิปเสียงดังกล่าวเป็นของนายยงโดดเคลือ

โดยพลตำรวจเอกศิวราส่งให้ตำรวจป้องกันปราบรามการทุจริต
และประพฤติมิชอบหรือปปตรวจสอบแล้ว
อีกหนึ่งข้อมูลที่สร้างความสะเทือนใจ
หัวหน้าชุดเฉพาะกิจพญาเสือ
เปิดเผยว่าเสือดำที่ถูกยิงตาย
เป็นเสือดำตัวสุดท้ายที่อยู่ในบริเวณรัศมีกว่า สิบ กิโลเมตร
เจ้าหน้าที่และนักท่องเที่ยวมักพบเห็น
อาบแดดเดินเล่นในพื้นที่โล่งและทางเดินรถบ่อยครั้ง
แต่ภาพเหล่านี้ไม่มีอีกแล้ว
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน
สัตว์ป่าในป่าทุ่งใหญ่นเรสวนที่ถูกแก๊งแก๊งพรานบรรดาศักดิ์ล่า
ในครั้งนี้เพื่อมาทำอาหารนอกจากเก้งแล้วก็ไก่ฟ้าหลังเทาแล้ว
สิ่งที่ผู้คนสะเทือนใจมากก็คือเรื่องของเสือดำนะครับ